กรณีของคดีของบาสบาสที่ไปแทงเขาตายสองคนเพราะว่าถูกล้อมบ้านนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทนายอนัญชัยชัยเดชนะฮะไปมอบเงินนะครับหนึ่งแสนบาท
เป็นเงินที่มีคนเนี่ยนะฮะฝากไว้ให้บาทเพราะว่าชอบในในในใจสู้ของบาส
นะครับปรากฏว่าบาสทราบซึ้งใจมากนะฮะทำยังไงครับไปดูครับ
เนี่ยฮะ บาสที่เข้าผ่าตัดแขนที่หักนะครับจากเหตุถูกทำร้ายที่โรง
พยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้บัสออกจากโรงพยาบาลพอดีเลยไปรักษาต่อที่บ้านหมอปลาที่บ้าน
ลาดเพชรบุรีนี่ฮะออกมาแล้ว
โดยมีทนายอนัญชัยชัยเดชนะฮะทนายความเป็นตัวแทนของ
คุณประเสริฐทองประเขานะครับท่านเป็นประธานกรรมการโรงพยาบาลบางนา
ฝากเงินสดหนึ่งแสนบาทไปมอบให้บาสนี่นะฮะ
ทนายเปี๊ยกถือมาให้บอกให้บาทเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่จำเป็น

ซึ่งบาทก็ก้มกราบทีมทนายนะครับ
ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือทุกคน

คดีนี้เนี่ยฝั่งคู่กรณีของบาสเนี่ย
ติดต่อให้พี่เปี๊ยกไปเป็นทนายเหมือนกันนะ
เอาเหรอฮะ เออพี่เปี๊ยกเป็นทนายเหมือนกันแต่พี่เปี๊ยกมองว่า
ความชอบทำของกลุ่มวัยรุ่นนั้นหมดไป
ตั้งแต่ไปล้อมบ้านบาร์สแล้วนะฮะ
คดีนี้เนี่ยท่านชี้ชี้บอก

ไอ้คดีเจ็ดวัยรุ่นที่ลุมทำร้ายนายสมเกียจคนพิการเนี่ย
มันต่างกันที่ตอนนั้นนายสมเกียจเสียชีวิต
แต่คดีนี้เนี่ยบาสตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
ก็เลยเอาคำพิพากษาคดีเจ็ดวัยรุ่นเนี่ย

เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสู้คดี

ที่มาช่วยในคดีของบาร์สนี้นะฮะ

ทนายกิจสดาโลหิตดีหรือทนายโนบิตะ
แล้วก็ทนายพิพัฒน์รำจวนนะครับ
ส่วนทนายเปี๊ยกทนายอนัญชัยชายเดช
ท่านรับเป็นที่ปรึกษาให้สำหรับคดีนี้นะฮะ